คุณผู้ชมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
พระองค์นั้นเคยเสด็จพระราชดำเนินและทรงทอดพระเนธ
โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มนะครับ รวมทั้งมีแนวพระราชดำริให้จัดสร้างโรงงานแบบนี้ขึ้น
ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
เพื่อที่จะแปลเปลี่ยนพลังงาน ให้สามารถนำพลังงานทดแทนนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้
ณวันนี้ครับสายการบินเอกชนนำน้องๆนำเด็กๆไปเรียนรู้ศาสตร์แห่งพระราชา
และตามรอยพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามจากรายงานโดยคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
โรงงานต้นแบบไบโอดีเซลแห่งนี้คือสถานที่ประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เคยเสด็จทอดพระเนตรโรงงานสาธิตที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
และทรงมีพระราชดำริให้ไปจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก
เพื่อใช้เป็นโรงงานผลิตน้ำมันไบโอดีเซลให้เป็นพลังงานทดแทนของประเทศไทย ลดการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศ
พระองค์รับสั่งให้พวกเราทำเนี่ย หมายถึงว่ามีคำถามมาด้วยนะสองคำถาม
พระองค์ถามว่าหนึ่งน้ำมันปาล์มเนี่ยเอามาทำไบโอดีเซลได้ดีเซลได้หรือไม่
คำถามที่สองถ้า ถ้าไอเสียที่ถ้าได้เนี่ยไอเสียที่ออกมาจากเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันไบโอดีเซลเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย
มีสารก่อก่อมะเร็งเป็นทำลายสุขภาพหรือไม่
น้องเยาวชนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จากจังหวัดสกลนคร พิษณุโลก และน่าน จำนวน เจ็ดสิบห้า คน
บินลัดฟ้าด้วยเที่ยวบินพิเศษเข้าร่วมโครงการ
พาน้องท่องฟ้าตามรอยพ่อตอนพลังงานทดแทนที่สายการบินไทยแอร์เอเชียจัดขึ้น
เพื่อพาเยาวชนไทยเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาพลังงาน
ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานทดแทนจากน้ำมันปาล์มและพืชน้ำมัน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
การมาทัศนศึกษาตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครั้งนี้
เด็กได้เรียนรู้ถึงการพัฒนาพลังงานทดแทนไบโอดีเซล
สาธิตการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล
โรงงานต้นแบบและโรงงานผลิตต่อเนื่องไบโอดีเซลค่ะ
ให้มากที่สุดค่ะแล้วก็เอาไป เล่า
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ให้กับน้องทางบ้าน
อยากจะสารต่อตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
สามารถเรียนได้แล้วก็มาช่วยการพัฒนา โลกโลกเราให้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
ทำในรูปแบบเชิงพาณิชย์ มีการรับซื้อน้ำมันทอดที่ใช้แล้วของประชาชน
ในราคากิโลกรัมละ สิบสอง บาท
และขายน้ำมันที่ผ่านกระบวนการผลิตเป็นไบโอดีเซล
ในราคาลิตรละ ยี่สิบ บาทค่ะ
น้ำมันไบโอดีเซลค่ะจะแตกต่างจากน้ำมันทั่วไป
ตรงที่จะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย มีคราบเขม่าวควันที่น้อยลงค่ะ
และจุดนี้นะคะคือหัวจ่ายน้ำมันไบโอดีเซล
ที่ประชาชนจะสามารถมาเติมน้ำมันได้ที่ตรงนี้
แล้วก็ราคานะคะเฉลี่ยแล้วค่ะจะถูกกว่าที่สถานีบริการน้ำมันข้างนอก

ปัจจุบันโรงงานต้นแบบไบโอดีเซลของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ได้ขยายกำลังการผลิตไบโอดีเซลขึ้นเป็น ห้าพัน ลิตรต่อสัปดาห์
เพื่อจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาว์ให้กับกลุ่มเรือประมงขนาดเล็ก
โรงงานอุตสาหกรรม และประชาชนในพื้นที่
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน